ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่โอ้โหคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก
คนก็วิจารณ์กันเยอะกู้ภัยปะทะกัน
ระหว่างมูลนิธิป่อเต็กตึงกับมูลนิธิสยามรวมใจ
มีการแบบโอ้ยปลาแก้วปลาอะไรเศษแก้วแตกเต็มไปหมด
ประเด็นก็คือมันมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วก็มีคนถูกยิงเสียชีวิตด้วยนะคะไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นี่ค่ะมันมีเสียงแก้วแตกและมันมีเสียงดังคล้ายเสียงปืน
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ฝั่งมูลนิธิสยามรวมใจถ่ายเอาไว้นะคะ
จะเห็นผู้ชายยืนกันอยู่เห็นไหมคะสักห้าหกคนได้
แล้วก็ทุบรถที่จอดอยู่ริมถนน
แล้วก็จะมีเสียงบรรยายในคลิปว่ากำลังถูกป่อเต็กตึงตีรถ

คุณผู้ชมคะยังมีอีกคลิปหนึ่งน่าจะเป็นอาสาของทางมูลนิธิสยามรวมใจ
ได้มีการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กนะคะ ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปสมทบครับ

โหอีกฝั่งหนึ่งนี่ปิดถนนเลยปอเต็กตึงปิดถนนเลยไม่ให้คนผ่านเลย
แต่คือตอนนี้เราคนน้อย เราคนแค่ยี่สิบคน
เห็นไหมคะในคลิปนี้จะพูดประมาณว่าฝั่งป่อเต็กตึงมีคนเยอะถึงขั้นปิดถนน
แต่กู้ภัยอีกฝ่ายมีแค่ยี่สิบคนก็จะย้ำอยู่บ่อยว่าเรามีแค่ยี่สิบคน
แต่อันนี้ฝั่งสยามรวมใจเขาเป็นคนคนโพสต์นะ

เดี๋ยวต้องฟังเยอะค่ะข่าวนี้เรายาวหน่อยค่ะ
เพราะว่าประเด็นนี้คนพูดถึงเยอะนะคะ
ว่าเป็นกู้ภัยอย่ามาเพิ่มภัยสิอะไรแบบนี้
แต่เมื่อก่อนที่เราได้ยินข่าวคืออย่างมากก็ตีกันไงทะเลาะกัน
แต่อันนี้มันมีเสียงปืนไงมันมีการยิงกันแล้วมันมีคนตายไงคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งยี่สิบนาทีค่ะ
ถนนเกษมราชหน้าห้างสรรพสินค้าสาขาพระรามสี่คลองเตยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจในสังกัดนครบานห้าค่ะ
ทั้งทองหล่อลุมพินีทุ่งมหาเมฆคลองตันและตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งมากันเพียบเลย
นี่ระงับเหตุโอ้โหแล้วที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูถนนกว้างนะหกเลนนะ
แล้วมันเต็มไปด้วยเศษอิดเศษแก้วเกลือนพื้น
กลางถนนพบนายชุษณะโชธพรมอายุยี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงกำลังหามกันไปอะค่ะ
นี่นะฮะถูกยิงเข้ากลางอก

รีบเอาส่งโรงพยาบาลและสุดท้ายคือเสียชีวิต
เสียชีวิตไปหนึ่งค่ะนี่นะคะ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวเฉียว
จากการสอบถามอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ซึ่งเป็นเพื่อนของคนเจ็บเขาให้ข้อมูลแบบนี้
เมื่อคืนปฏิบัติหน้าที่กันอยู่
ฝ่ายมูลนิธิคู่กรณี
แจ้งเหตุเท็จถึงสี่เหตุ

มันวุ่นวายทั้งทางป่อเต็กตึงทั้งทางตำรวจ

อุบัติเหตุรถชนที่หน้าห้างสาขาพระรามสี่

กลายเป็นคู่กรณีมาดักยิงต่อหน้าต่อตาตำรวจ

มูลนิธิสยามรวมใจก็หนีจากจุดเกิดเหตุไปหมดเลย

เหตุปล่อยม้าเนี่ยคือมันแจ้งเท็จมาหลายรอบแล้ว ปล่อยม้ามาพวกผมมาตรงเนี้ย
แล้วมีปัญหาโวยวาย แล้วคราว นี้มันใช้ คืน นี้เขาแจ้งเหตุเท็จว่าอะไร
โอ้โหมันแจ้งปล่อยหมดเลยพี่รถชนมั่งเหตุสองศูนย์มั่ง
ตำรวจทองหล่อยังโดนเหมือนผมเลยโถผมก็ไปกับตำรวจหมดอะ
แล้วดูดิล่อเพื่อนผมมายิงไอ้เพื่อนผมปั๊มหัวใจอยู่โรงพยาบาลอะ
มันคาราคาซังมาหลายเดือนแล้วครับพี่มันเป็นเดือนเดือนแล้วอะ
คือมันก็ไม่จบกันทั้งทีต่างคนต่าง วิ่งวิ่งเหตุวิ่งอะไรก็ต้องมาระแวงกันอะไรกัน
แล้ววันนี้เขาเอามาเนี่ยเขามาเนี่ยกำลังเขาเนี่ยไม่ใช่กำลังในคนในพื้นที่
เป็นคนที่นอกพื้นที่เป็นเด็กของนักการเมืองที่เขาเอาเข้ามา
กำลังทั้งหมดในวันนี้ครับ แล้วพอเราถึงที่เกิดเหตุเนี่ยปุ๊บเขา
เขาตั้งรับแล้วครับเขาก็เครื่องขวดเลยครับเครื่องขวดออกมาก่อนเลย
เครื่องขวดออกมาแล้วก็ตามด้วยก้อนหินแล้วก็เขาก็วิ่งกรูกันออกมาเลยทั้งมีดทั้งไม้ครับผม
คือทางฝั่งอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงบอกว่าเนี่ยเก็บโทรศัพท์เอาไว้
คาดว่าเป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุตกเอาไว้ครับมีข้อความแชทของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ทำนองที่ว่าทำไมไม่ยิงไปเลยล่ะและมีคำตอบว่ายิงไปแล้ว นี่ค่ะ อื้อหือ
ทีนี้นะคะเรื่องนี้ต้องฟังยาวต้องฟังให้จบนะคะเพราะคำถามคือ
อะไรอะปัญหามันคืออะไรอะ ต้นตอมันคืออะไรอะคุณคือกู้ภัยเนาะ อืม
ทั้งสองฝั่งก็คนก็ชื่นชมในการทำงานปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือคน
เนาะแล้วทำไมมามีเรื่องกันเองอะปัญหามันคืออะไรเหรอ
เบื้องต้นนะคะเราได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่ามันเป็นความขัดแย้งที่มีมานานแล้ว
จากการที่มูลนิธิสยามรวมใจ ตั้งทีมปฏิบัติการรับส่งผู้ป่วยจุดทองหล่อขึ้นมาใหม่
แล้วมันไปทับซ้อนกับมูลนิธิเดิม
โดยอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงได้นำเอกสารสรุปการประชุมของศูนย์บริการการแพทย์กรุงเทพมหานครหรือศูนย์เอราวัณ
ที่ระบุว่าตัวแทนมูลนิธิสยามรวมใจ ยินยอมจะระงับการเปิดจุดสอนอทองหล่อเอาไว้ก่อน
เขาก็เอามายืนยันเอามาให้ดูแบบนี้เขามีเอกสาร
ทีนี้เขาบอกอันนี้แหละมันเป็นปมปัญหาของสองมูลนิธิ
เหมือนกับว่าเขาเคยมีปัญหาเรื่องนี้กันแล้วความจริงก็ไปไปไปจุดไปสรุปที่ศูนย์เอราวัณแล้ว
ใช่ว่าตกลงแล้วจะทางสยามรวมใจระงับไปก่อนไม่เปิด
เพราะถ้าเกิดเปิดมันก็ไปทับซ้อนกับมูลนิธิเดิมเขา

อีกฝ่ายนึงแจ้งเหตุปลอมแจ้งเหตุเท็จตั้งสี่เหตุ
เขามาก็ไม่มีเหตุอะไรแต่มาดักทำร้ายเขาเฉยเลยอะไรแบบนี้

ตกลงตำรวจบอกว่าคือตำรวจเขาก็ลงพื้นที่ไปเยอะเลยนะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไปกั้นพื้นที่เอาไว้
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานเพิ่ม
ตำรวจสอนอทองหล่อก็สอบปากคำคนอยู่ในเหตุการณ์
สอบปากคำคนเจ็บที่เจ็บไม่เยอะคุณผู้ชม
ตำรวจก็เจ็บนะมีตำรวจไประงับเหตุก็เจ็บเหมือนกันนะ
ทางผู้กำกับสนทองหล่อเขาบอกแบบนี้ค่ะว่า
ขอเกริ่นภาพรวมแบบนี้ก่อนไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจบอกขอแบ่งเป็นสามเรื่อง สามเรื่องสามคดี
มันเป็นเหตุทะเลาะวิวาสอันนี้ต้องสอบปากคำ
หาสาเหตุของเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส
ตำรวจถูกทำร้ายร่างกายขณะพยายามระงับเหตุ
อันนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งตำรวจเจ็บ
เหตุการณ์ใช้ปืนยิงกันจนมีคนตาย
อันนี้ต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าการสอบปากคำตอนนี้มีแค่ฝั่งอาสามูลนิธิ
ป่อเต็กตึงไปให้ข้อมูลฝั่งเดียว
อาสามูลนิธิสยามโรมใจยังไม่มีใครมาให้ปากคำเลย
ตำรวจเขาบอกว่าในภาพรวมเนี่ยขอแบ่งเป็นสามเรื่องแบบนี้
ครับแต่วันนี้ทางป่อเต็กตึงแล้วก็สยามรวมใจเนี่ย
ทั้งสองฝั่งต่างก็ออกมาให้ข้อมูลผ่านสื่อมวลชนกันหมดแล้วนะฮะ

คือเท่าที่ทราบปัญหาของพื้นที่ทับซ้อนต่างของทีมกู้ภัยชุดต่าง
มันเหมือนกับว่ามันจะมีกรณีที่เวลาเจอเหตุมีเหตุ
แล้วเขาไปไปรับเคสรับเหตุ

มันจะมีเรื่องของเคสอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ก็เลยไม่รู้มันจะเกี่ยวพงเกี่ยวพันมาถึงตรงจุดทับซ้อนตรงนี้
ว่ามีปัญหากันที่ว่าสยามรวมใจมาที่ป่อเต็กตึงเขาบอกนะ
มาเปิดจุดจะมาเปิดจุดทองหล่อแล้วทับซ้อนกันก็เคลียร์กันไปแล้วนี่
เอลวันก็ตกลงว่าให้คุณทางคุณระงับไว้ก่อนแล้วนี่
ก็มีเอกสารยืนยันแล้วว่าเคลียร์กันจบไปแล้วไง
แล้วเมื่อคืนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะ
สะสมค้างเก่าอะไรยังไงก็ไม่รู้นะฮะ

ติฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา

ถนนกว้างจริงนะตรงนี้ เห็นไหมโอ้โหนี่ครับ ค่ะเนี่ยดูสิ
พื้นที่ตรงนี้เลยนะฮะจุดเกิดเหตุถนนเกษมราช
แถวพระรามสี่นะครับที่เกาะกลางถนนฝั่งตรงข้าม

แต่ไม่เกี่ยวกับปั๊มกับห้างเขานะฮะ

มีเศษซากต่างเยอะแยะไปหมดเลย

เกาะกลางถนนก็มีนี่ฮะ
ลานจอดรถของห้างซึ่งเป็นจุดทำงานของทาง
สยามรวมใจปู่อินเนี่ย

มีท่อนไม้ท่อนเหล็กวางทิ้งไว้ในพงหญ้าก็มี

ใครเริ่มใครก่อนใครทำใครแบบไหนยังไงมั่งอะนะ
เพราะไอ้คลิปที่เขาเผยแพร่กันบางช่วงที่ทางรถของสยามรวมใจถูกทุบถูกตีก็มีใช่ไหม
ทางป่อเต็กตึงถูกยิงแล้วก็ต้องอุ้มกันช่วยคนเจ็บ
เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตก็มี
แต่จากการตรวจสอบของคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราในวันนี้เนี่ย
จรปิดอาจจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะฮะมีกลุ่มคนขี่รถจักรยานยนต์เหมือนมาจอดรอ แล้วก็จะมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่เนี่ยจะรีบขี่ออกไป เหมือนมี
เหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ พอมาจอดรอแล้วก็จากนั้นก็รีบขี่กัน

จากนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีกลุ่มกู้ภัยนะ

อยู่นู่นฮะด้านมุมบนนู้นนะฮะ
เห็นไหมฮะเหมือนกับเดินไล่ตามกันนะครับ
บนถนนเกษมราชมุ่งหน้าไปทางแยกกรมศุลกากร

แล้วก็เดินกลับมานี่นะฮะ
จากนั้นสักตีสองห้านาทีนะครับตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะฮะเวลามันก็ประมาณตีหนึ่งตี
มีกู้ภัยกลุ่มเดิมประมาณยี่สิบสามสิบคน ยกพวกพากันถือท่อนไม้
เหมือนเดินตามจะไปหาเรื่องคู่กรณีตรงจุดเดิมนั่นแหละ
ก่อนจะเดินกลับมาแล้วไปหยุดอยู่ตรงเกาะกลางถนน
ก่อนจะยกพวกเดินจะเข้าไปหาอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วเดินกลับมารวมพลกันเหมือนเดิม
คือเผอิญภาพมันจะเห็นช่วงแข้งแข้งขาขา อ่าแต่เห็นแต่เท้าแต่ขาข้างบน
แต่มุมกล้องตรงนี้จะเห็นว่ายังมีรถลาผ่านไปผ่านมานะ ใช่

เห็นไหมจักรยานยนต์ขาแข้งเหมือนเขาอยู่แถวเกาะกลางถนนกันนั่นแหละ
มีคลิปมือถือจากชาวบ้านที่เราได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คลิปตรงนี้มาตีหนึ่งครึ่งจะมีกลุ่มกู้ภัย
เกือบห้าสิบคนถือท่อนไม้ในมือ
เหมือนตะโกนท้าทายอีกฝั่งหนึ่งนะก่อนที่กลุ่มที่อยู่บนถนน
เนี่ยจะกรูวิ่งเข้าไป แถวลานจอดรถของห้างโลตัส แต่สุดท้าย
เข้าไปไม่ได้ นี่อันนี้ถ่ายจากมุมสูงนะครับ คือใครอยู่แถวนี้
คงโหทั้งเสียงเสริงอะไรคือต้องตื่นมาดูกันแล้วล่ะ นี่ฮะ รถไฟวาบวาบเต็มไปหมดเลย ค่ะ
ไม่รู้ของฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน โอ้โห เอานี่อีกคลิปหนึ่งนะฮะจากโลกโซเชียลนะครับ
มีชาวบ้านขี่จักรยานยนต์มาบนถนนเกษมราชมาเจอเหตุการณ์พอดี
เลยใช้มือถือไลฟ์เลย จะเห็นกู้ภัยฝั่งหนึ่งมีสัก ห้าสิบคนได้มั้ง
อยู่เกาะกลางถนนอยู่กลางถนนพยายามจะไปหาอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกู้ภัย
กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในลานจอดรถของห้างโลตัส แล้วตรงนี้นี่แหละ
มันมีเสียงปืนดังขึ้น คือถ้าฟังจากคลิปนี้สี่นัดนะฮะ ซึ่งเรา ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามาจากฝั่งไหนฝ่ายไหนนะครับ จากนั้นจะมีเสียงแบบ
เหมือนโหร้องดีใจหรือยังไงนี่แหละคนถ่ายคลิปบอกว่ากู้ภัย
ยกพวกตีกัน บอกว่าตอนแรกเนี่ยฝ่ายที่อยู่ในลานจอดรถยกพวก
ไปตีอีกฝ่ายจนอีกฝ่ายเนี่ยจะบุกไปเอาคืนอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ
พวกกู้ภัยพวกร่วมไง พวกร่วมพวกกู้ภัย ยกพวก
อ่า นั่นแหละ
ก็ตอนแรกอะฝั่งเนี้ยไปบุกไปบุกบุกเข้าไปฝั่งนู้น ใช่พอพอแล้วครั้งหนึ่ง

บุกเข้ามานี่ อ่าเนี่ยตำรวจเต็มเลยตำรวจมาแล้วเนี่ย อ่า
เดี๋ยวท่านรอฟังจากทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าถ้าตามที่ทางป
ตึงเขาบอกเอาไว้เมื่อคืนนะ เขาอ้างว่าทางสยามรวมใจ
ทางป่อเต็กตึงก็รีบมาตรวจสอบแต่ไม่พบเหตุ ก็เลยเหมือนกับเข้าไปคุยเพื่อจะเคลียร์ปัญหาแต่คุยกันไม่รู้เรื่อง
จังหวะที่เขาเดินกลับออกมาเนี่ย มาถึงบารีเออร์เกาะกลางถนนอยู่ๆอีกฝั่งนึงเนี่ย ซุ่มอยู่แล้วยิงใส่จนทำให้เขามีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
อะไรประมาณอย่างนั้น เดี๋ยวรอฟังทางรวมใจปู่อินเขาด้วยนะครับ และทางป่อเต็กตึงวันนี้ก็แถลงนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อคืนสักตีหนึ่งตีสองได้นะครับอยู่ในบ้านกันมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะ
บางคนบอกต้องลงมาเลื่อนรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน กลัวจะได้รับความเสียหายถูกลูกหลง ค่ะ
พอลงมาเห็นกู้ภัยหลายคนเหลือเกินถือท่อนไม้ก็มีถืออาวุธก็มีตะโกนท้าทายกันไปมา
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมีคนเจ็บคนตายนะตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งสองฝ่ายเหมือนกับ
คือตำรวจมาก็ยังท้าทายกันอยู่เลย ยังไม่หยุดเลยตอนตำรวจมาเนี่ย
มันมีจากจากอดีตแล้วมันคือมันมันมีจากตั้งแต่ที่เขาเล่าก็ฟังจากเขามาคือจากจากอโศกหรือจากหลายที่
นี่มันคือ มันมาทับกันไงว่า แย่งผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บอะไรพวกนี้
มันมันซับซ้อนกันไงมันเลยมันก็เลยมีผลตรงนี้ไง
โอ้โหไม่มีรถราวาสอกต่างคนต่างก็ คือ หาเรื่องกันไปหา
คือต้องการที่จะ เอาเอาเอาแบบว่า คือ คือไม่ยอมจบอะพูดง่ายก็คือไม่ยอมจบอะ
ขนาดตำรวจมาแล้วยังไม่ยอมจบเลย
สุดท้ายก็ตำรวจก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะฮะ
ค่ะแต่ก็อย่างที่บอกมีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีตำรวจบาดเจ็บด้วยค่ะ
ทีนี้มาฟังคำชี้แจงจากทั้งสองฝ่าย
ทั้งจากป่อเต็กตึงและสยามรวมใจ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมอยากทราบว่าสาเหตุมันคืออะไร
นี่ค่ะขอเริ่มจากทางป่อเต็กตึงก่อน

นายสมบูรณ์ขวัญอ่วมหัวหน้าแผนกบรรเทาสาธนภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง

แถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบอกว่า
ทางศูนย์เอราวันมีคำสั่งชัดเจน
ว่าพื้นที่ทองหล่อเป็นหน้าที่ของป่อเต็กตึงดำเนินการ
สยามรวมใจต้องถอนออกไป
จุดเริ่มต้นมันมาจากอดีตอาสาสมัครของป่อเต็กตึง

ทำร้ายพวกเดียวกันจนเป็นคดีความที่สนปทุมวัน
ทำให้ทางป่อเต็กตึงปลดอาสาไปเจ็ดสิบคนเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์
และอาสากลุ่มนี้ก็ออกรับคนเจ็บกันเอง
และทำร้ายทางป่อเต็กตึง
แล้วกลายเป็นว่าไปสมัครเป็นอาสากับทางสยามรวมใจ
ที่ผ่านมาก็หลีกเลี่ยงการปะทะกันมาโดยตลอด
แต่ถูกอีกฝ่ายแจ้งงานเท็จบ้างแหละ
ขับรถปาดหน้าบ้างล่ะ

คืนเกิดเหตุสยามรวมใจแจ้งขอวิ่งงานร่วมกัน
ซึ่งทางป่อเต็กตึงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
และกลายเป็นว่าสยามรวมใจปล่อยเหตุเท็จเข้าไปในพื้นที่
แล้วพอทางป่อเต็กตึงเข้าไปในพื้นที่กลายเป็นว่าโอ้โห
มันมีอาวุธมีอะไรแล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิป
เราไม่แย่งคนเจ็บมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งไม่เห็นคนเจ็บเป็นขนมเค้ก เราต้องการช่วยเหลือ นะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บผู้ป่วยจริงๆ
ทำงานเป็นระบบทำงานตามคำสั่งทำงานของระบบของการแพทย์ฉุกเฉินต่างๆ
ต้องขอขอฝากฝากไปด้วยว่า เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าที่เรา

ด้านผู้ควบคุมหน่วยกู้ชีพนายจิรัฐิกรบรรจงกิจ
ก็บอกว่าทางป่อเต็กตึงโดนยิงก่อนนะ
คลิปภาพที่เห็นว่ามีการไปทุบรถไปทุบทำลายสิ่งของอะไรเนี่ย
ก็เพราะว่าทางป่อเต็กตึงโดนยิงตายไง
แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่มีการปิดถนน
ปิดถนนก็เพราะว่าอยากกดดันไม่ให้คนก่อเหตุหนีไป
แต่สุดท้ายก็เนี่ยเขาก็หนีไปได้
พื้นที่ตรงนี้ไม่เคยมีมาก่อน
เขาก็มาวิ่งแย่งมาวิ่งทุกอย่างครับเราเรามีทุกอย่างหมดเลย
สยามรวมใจเข้ามาเยี่ยม ใช่ครับ
โดยที่ใส่ในคาบของคนกลุ่มเดิมที่โดนปลด ไม่มีการประชุมไม่มีการ
ไม่มีครับไม่มีหนังสือที่เขามาขอจดอะไรทั้งสิ้น

ในที่ประชุมเนี่ยเราก็เข้า เข้าวาระไปว่า
ในกลุ่มกลุ่มของ มี เจ้าหน้าที่ของมูลที่หนึ่ง
เข้ามาวิ่งในพื้นที่นี้ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
อันนี้ทางป่อเต็กตึง ท่านผู้ชมครับ ฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ทางฝั่งของสยามรวมใจนะครับวันนี้ก็ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะฮะ
พร้อมกับนำหลักฐานมาด้วยเขาบอกเขามีหลักฐานด้วย
ขอดูทางฝั่งสยามรวมใจหน่อยภาพที่วันนี้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับ
เขาบอกว่านี่เป็นคลิปนะเขาบอกฟังทางฝั่งเขาบ้าง
นี่คือคลิปที่ทางฝั่งสยามรวมใจอ้างว่าทางฝั่งป่อเต็กตึงเนี่ย
มาหาก่อนสองคัน แล้วก็มายั่วยุเอาคนมาถ่ายคลิปทำให้โมโห
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้คืออันนี้ใช่ไหมอ่านี่นะฮะ
ที่ทางสยามรวมใจวันนี้ออกมาให้ข้อมูลแล้วก็เอาหลักฐานให้สื่อมวลชน
ดูบอกเนี่ยช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ ป่อเต็กตึงเนี่ยมาหาก่อนขับมาสองคัน
ลักษณะมายั่วยุเอาคนมาถ่ายคลิปเพื่อให้เขาเกิดความโมโหนะ
แล้วก็เอารถพยาบาลมาวิ่งในจุดพื้นที่ประจำที่เขาจอดรถกันอยู่
โดยบอกว่าไม่อยากให้ทางสยามรวมใจเนี่ยมาอยู่จุดตรงนี้
ปกติเขาบอกเขาจอดอยู่จุดเนี้ย ค่ะ สุดท้ายเนี่ยมีการโทรไปเคลียร์กันด้วยนะ
เขาบอกเนี่ยมีหลักฐานด้วยที่โทรไปเคลียร์กัน
ก็เรียนที่เกียร์เรารู้ผู้ชายแล้วผมไม่ยุ่งหรอก เราแค่สั่งให้มาถ่ายรูป และอีกอย่าง เราคุย
ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นสยามรวมใจ

ไม่รู้เหมือนกันเห็นเข้าไปคุยกับพวกเฮียเบียร์

ผมผมก็เลยมองว่าพี่ต่างคนต่างทำงาน
ต่างคนต่างช่วยเหลือคนเจ็บมันจะโอเคกว่าไหมอะ

เพราะว่าตรงเนี้ยคุณก็รู้อยู่ว่ามันมีปัญหาอยู่ที่นี่ที่นี่

แล้วทางผมเนี่ยทางผู้ใหญ่ทางผู้บริหารระดับสูง
ผมเนี่ย กำลังคัดกรองหาอาสาสมัครเข้ามา

หลายหลายมูลที่ทั้งสอนอด้วย
ว่ามันเปิดไม่ได้

เขาเนี่ยถูกบุกมาหาก่อน

คือประมาณว่าเขาจอดรถ

โลตัสแถวนั้น ใช่ไหม ค่ะ

ไม่อยากให้เขามาอยู่มาตั้งจุดตรงนี้

เขาจะมาขอวิ่งร่วมในพื้นที่

สุดท้ายไม่รู้ยังไงกันนะครับทุกผู้ชมครับเอาไป
ทางฝั่งของสยามรวมใจเนี่ย
คุณดำรงศรีสาคอน

ที่ถูกทุบจนพังเสียหายทั้งคันเนี่ยนะฮะ

จะคุยกันดีนะ

อยู่ดีเนี่ยมาถึงด่ากัน
เครื่องของใส่กันแล้วก็ทุบรถเขาด้วย

ผมต้องรีบอุ้มลูกออกมาจากรถ

วันนี้ทางผู้จัดการมูลนิธิสยามรวมใจเนี่ยก็คือคุณพินิจเกิดวุฒินะครับได้พาผู้เสียหายที่เป็นคนขับรถกู้ภัยที่ถูกทุบทำลายเนี่ยนะฮะ พาไปพบพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อเพื่อแจ้งความในข้อหาทำลายทรัพย์สิน แล้วก็เรื่องการหยิบเอาเสื้อของเขามาเผาทำลายด้วย โหนี่เอาเสื้อมาเผากันด้วยเหรอ โอ้นี่ฮะ ทางคุณพินิจเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงเหตุวิวาทกันระหว่างกู้ภัยสองกู้ภัยนี้นะครับ ค่ะ อ้อ
ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ย คุณพินิจเนี่ยเขาเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่ากลุ่มอาสาป่อเต็กตึงเนี่ย ตอนนั้นอยู่กันประมาณแปดสิบคนมีรถยนต์อาสาป่อเต็กตึงอยู่ยี่สิบคันอยู่ที่แยกเกษมราษฎร์แล้วได้ปิดจราจรที่แยกเกษมราษฎร์ทำให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปถึงที่เกิดเหตุไม่ได้ที่เกิดเหตุก็คือแถวแถวห้างแถวพระรามสี่ถนนพระรามสี่ก่อนที่จะ

ที่ลาดพร้าวบึงกลุ่มโคกคราม นะโดยมีป่อเต็กตึงทำงานร่วมกัน ผู้บริหารทั้งสองแห่งก็มีความสนิทสนมพูดคุยกันอยู่ตลอด ส่วนปัญหาเนี่ยมันเกิดจากทางป่อเต็กตึงเนี่ย
ทำหนังสือเข้ามายังจุดอาสาสยามรวมใจจุดทองหล่อ ไม่ให้รับอาสาสมัครเจ็ดสิบคนที่เคยอยู่กับป่อเต็กตึงแล้วมีปัญหา
ซึ่งสยามรวมใจก็ไม่ได้รับ แต่ได้รับอาสาคนอื่นมาสิบแปดคน
มันก็เลยเหมือนกับเป็นเรื่องที่ไม่พอใจกันอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยทางคุณพินิษฐ์ก็เลยบอกว่า
ไม่อยากให้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยไปเหมารวม
มันเป็นเรื่องของกลุ่มบุคคลทั้งสองกลุ่มทั้งสองกู้ภัย
เมื่อคืนนี้ในกลุ่มที่เกิดเหตุอย่าไปเหมารวมทั้งองค์กรของกู้ภัยทั้งหมด
เกี่ยวกับเรื่องระบบอาสาสมัครเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มานั่งตัดสินได้ว่า เราควรที่จะอยู่ตรงไหน ถูกต้องไหมครับอันนี้ถ้าผมย้อนถึงความชอบธรรมนะพื้นที่รับผิดชอบของสยามรวมใจอะถ้าไม่มีปอเต็กตึงเนี่ยไม่มีอาสาปอเต็กตึงเนี่ยปอเต็กตึงทำได้ไหมครับ ที่พี่เขาเข้าใจความหมายที่ผมพูดไหม

เพราะว่าปัญหาพวกนี้มันมีมามาสะสมกันมานานแล้ว
ถึงขนาดรถในระบบที่ผมตรวจ กับศูนย์เอราวัณ
เอาคนเจ็บขึ้นมาบนรถเนี่ย
โดนฝั่งอาสาปอยตึงล้อมรถ
แล้วก็ดึงคนเจ็บลงจากรถ
อะ เออ ทีนี้หลังจากนี้ล่ะคะ เราจะยังวิ่งในพื้นที่ตรงนี้อยู่ไหมคะ ก
ต้องมี การพูดคุยครับตกลงกันทำข้อตกลงกัน
เพราะว่าผมก็มองแล้วทางมูลนิธิสยามรวมใจก็ไม่ได้ผิดอะไรนะพี่
ถูกไหมครับเพราะว่าสิ่งที่เขามีปัญหา
เขามีปัญหากับคนกลุ่มที่เคยอยู่กับปติ๊กตึงมาก่อน
ซึ่งผมเชื่อได้ว่าเขามีข้อมูลหมดแหละทุกอย่าง
ใช่ไหมครับ เรื่องกฎหมายเนี่ยว่ากันไปเลยพี่
เราเราไม่ปกป้องอยู่แล้ว นะครับไอ้ตรงนั้นน่ะ
อย่าเอาเรื่องเขาเรียกระหว่างองค์กรมาทำให้มันแบบ

ผมได้ส่งข้อมูลเอกสารเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของมูลนิธิสยามรวมใจนะครับ
ที่วิ่งในเขตพื้นที่บกนห้าให้กับทางเจ้าหน้าที่หมดแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดีกว่าครับว่า
ตกลงเนี่ยเป็นผู้ที่แจ้งเหตุเท็จเนี่ยเป็นเจ้าที่ของสยามรวมใจ
หรือว่าเป็นเป็นใครนะครับผม
แล้ว ทำไมเขามาใส่ชุดของสยามรวมใจทำไมเขาใช้รถของสยามรวมใจได้ ใช่ครับ เอาเอา
คือที่ผมบอกเนี่ยคือว่า สิบแปด คนที่ผมรับเข้ามา
อันนั้นคือถูกต้องไม่มีในรายชื่อนั้น
ซึ่งผมผมยอมรับว่ามันมีสยามรวมใจจริง

ไอ้ส่วน เจ็ดสิบคนนั้นน่ะ ผมก็ไม่ทราบว่า
ทางปติ๊กตึงเนี่ยเขาไปเอาข้อมูลจากตรงไหนมา
เรากำลังจะบอกว่าในส่วนของเมื่อวานนี้
มันน่าจะเป็นความขัดแย้งของเจ็ดสิบคนนั้นกับกลุ่มปอเต็ก
ใช่ใช่ครับใช่ แต่ว่าก็ยอมรับว่ามีของเราอยู่ด้วย
ใช่ครับ ครับก็ผมมีหลักฐานหมดอะทุกอย่างอะ
คือไม่ว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหากันไม่ได้
เมื่อคืนนี้ถึงขั้นใช้ปืนเลยอย่างนี้

ก็เหมือนเวลาที่เด็กอาชีวะเด็กช่างกลเขายกพวกตีกัน

ได้อันนี้ก็ต้องเห็นใจกู้ภัยคนอื่นเขาด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ก็เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ไงคะว่าภาพพจน์ภาพลักษณ์ของพี่ๆน้องๆกู้ภัยอะเนาะ

ใช่แล้วการพกปืนไปอย่างนี้โอ้โห
ไปยิงกัน โอ้โหเอา

เคลียร์ไม่ได้เนี่ยโอ้โหผมว่าไม่ได้แล้วนะ

ต้องเอาให้รู้ กลัวคำว่าเคลียร์จังเลยพี่อุ๋ย

นัดเคลียร์ทีไรว่านัดเคลียร์มากเลยอะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางตำรวจสอนอทองหล่อ
ลงพื้นที่ไปนะฮะที่จุดเกิดเหตุนะครับ

รวมทั้งรถของสยามรวมใจ
เป็นรถกู้ภัยที่ถูกทุบทำลายเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็นำมาจอดไว้ที่
สอนอทองหล่อนี่นะครับเพื่อเก็บพวกลายนิ้วมือแฝงนะครับ เพื่อเอา
ผิดกับคนที่ก่อเหตุนี่นะฮะสอนอทองหล่อวันนี้คุมตัวอาสาสมัครใน
ฝั่งของป่อเต็กตึงมาสองคนนะครับนี่เป็นผู้ที่ไปทำร้าย
ตำรวจนะฮะก็คือไปกระทืบสิบตำรวจเอกกิติศักดิ์ศรีชัยพบหมู่
ของสอนอทองหล่อ จนแขนหักเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ก็ต้องคุมตัว
มาสอบสวนดำเนินคดี นี่ตรงนี้นะฮะ เปล่าครับ เราได้อยู่กันในเหตุการณ์เขา เราเราได้ทะเลาะได้อะไรกันมาก่อนป่ะฮะ
แต่เขาก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไร คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวเรา ค่ะ
ก็พยายามถามอยู่ ว่ามันไปเกี่ยวกับตำรวจได้ยังไง โอ้ตำรวจยัง
โดนไปด้วย พลตรีไตรรงผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

สวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับผู้ที่ทำผิด
ครับ คนที่ยิง ยิงปืนใช้ปืนแล้วก็ไปยิงจนเขาเสียชีวิตเนี่ย
อันนี้ก็ต้องไล่สืบสวนเพื่อหาตัวนะฮะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จะ
ถูกแจ้งข้อหามั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปโดยมีอาวุธ
ปืน ซึ่งตอนนี้พิสูจน์ทราบได้บางส่วนนะว่าเป็นใครบ้างแต่
คดีนี้มีคนเยอะมากตำรวจบอกเบื้องต้นเนี่ยฝ่ายนึงเนี่ย
สามสิบคนขึ้นไปในแต่ละฝ่ายโอ้โห ที่เห็นนี่ก็โอ้โห
มันมืดเหลือเกินคุณเข็มมาสอนบางคนวิ่งเข้ามาใกล้ใกล้กล้อง
พอจะรู้หน่อยว่าใครหาไม่ยาก ที่อยู่ไกลอันนี้ก็มอง
ลำบากตำรวจบอกต้องไปไล่ต่อ แต่ฝั่งนึงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสามสิบ ค่ะ
คนขึ้นไปแน่เหตุที่เกิดขึ้นมันต่ออันนี้ตำรวจบอกนะ
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยต่อเนื่องมาจากที่ทางป่อเต็กตึงได้รับ
แจ้งเหตุเท็จตั้งแต่เที่ยงคืนสิบเจ็ดเมษายนต่อเนื่องถึงเข้าสู่
วันที่สิบแปดเมษายนตีหนึ่งตีสองแล้วต้องตีรถเปล่าไปที่เกิดเหตุ ซึ่ง
เชื่อว่ามีคนกลั่นแกล้งก็เลยรวมตัวกันมาหาอีกฝั่งนึงเพื่อ
จะมาสอบถาม ส่วนแชทที่มีการถามกันเรื่องไปยิงหรือยังยิง
แล้วอะไรเนี่ยทางสอนอทองหล่อบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อโทรศัพท์
มือถือที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยัน
ได้ว่าเป็นของใครเดี๋ยวจะให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปไล่
ตรวจสอบถ้าพบว่ามีความผิดถึงใครก็แจ้งข้อหาดำเนินคดี
กันต่อไป อืม อะ ทีนี้ค่ะลงพื้นที่กันหน่อยค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนิน
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ หลังเกิด
เหตุเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะนี่คือซอยเกษมราชแถวถนนพระราม๔
นะคะจุดเกิดเหตุเศษแก้วแตกเต็มเลยแล้วก็มีการเปิดการ
จราจรให้สัญจรไปมาปกตินะคะวันนี้ตำรวจก็เอาเหมือนกับที่
ล็อกล้ออะไปล็อกล้อของกู้ภัยสยามรวมใจสองคันเพราะว่าไป
จอดอยู่ในลานจอดรถของห้างโลตัสพระรามสี่แล้วก็มีคำสั่ง
ห้ามเคลื่อนย้ายนี่คือของกลางในคดีค่ะล็อกล้อไว้เลยนะคะ
ครับทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่หลายคน
บอกเลยว่า ไม่กล้าให้ข้อมูล เขาบอกไม่กล้าให้ข้อมูลกลัว ไม่รู้ว่ากู้
ภัยจะยังไงแบบไม่กล้าให้ข้อมูลอะบอกแค่ว่าเขามี
ปัญหากันมาโดยตลอดค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าจะหนักหนาถึงขั้น
ปิดถนนตีกันแล้วยิงกันตายแบบนี้มีชาวบ้านท่านหนึ่งนะคะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนกว่าได้
ยินเสียงรถแบบเหมือนกับไปเร่งเครื่องอยู่หน้าบ้านเขา ตอนครับ
นั้นคิดว่าเป็นกลุ่มเด็กแว้นมาขี่รถมาแว้นแข่งกันก็
ตื่นขึ้นมาดูแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เห็นคือกู้ภัยปิด
ถนนทะเลาะกันหลายสิบคนมากคือนับไม่ถ้วนว่ากี่คนกัน
แน่แล้วก็ได้ยินเสียงปืนชาวบ้านท่านนี้บอกว่าได้ยิน
เสียงปืนสองสำนัดเลยนะคะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามีคนตาย
หรือเปล่าจนตำรวจนำกำลังเข้ามาควบคุมสถานการณ์ส่วน
ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งค่ะก็บอกว่า ก็ตรงสามแยกอะมีรถ
กู้ภัยสิบกว่าคันเลยปิดถนนเลยนะแล้วก็ตีกันคว่าง
ขวดกันไปคว่างขวดกันมาไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้คล้าย
ระเบิดไม่รู้ใช่หรือเปล่าสองลูกอะ เขาปลาครับ
แล้วมันมีเสียงปุ้งปั้งเกิดขึ้นหลังจากนั้นมีเสียง
ปืนยิงกันและตำรวจก็เข้ามาค่ะ
ก็เลยขึ้นมาดูว่าเพราะอะไรกัน
ก็ต่างคนก็ต่างก็ลุยกันใส่กัน
เวี่ยงกันทั้งหินทั้งอะไร
มีไปหมด ขวดเครื่องใส่กันไปหมดเลย
ก็เต็มท้องถนนเลยอะถ้าพักใหญ่ก็ตำรวจก็เอา
มีรถคันหนึ่งเข้ามาเคลียร์ตำรวจเจ้าหน้าที่มาเข้ามาเคลียร์

ครับ ไม่ได้เลยครับ ตำรวจมาแล้วทำอะไรได้ไหมฮะตอนนั้น
แค่บอกให้หยุดให้อะไรเนี่ย
มีสามสี่นายบอกให้หยุดก็ไม่ยอม

คือกำลังมันน้อยหรือว่าคนมัน กำลังมันน้อยครับแล้วฝ่ายต่างฝ่าย
กำลังมากก็เลยมันก็ห้ามห้ามไม่อยู่อะครับ ที่แรกมันมีระเบิดก่อน ปาระเบิดก่อนประมาณสองลูกใช่ไหม แล้วตอนนี้
กูไปกูมาเสร็จปุ๊บฝั่งเนี้ยกูเข้าไปฝั่งนู้น พวกก็ยิงสวนมาสี่นัดไง
คุณผู้ชมคะมีหนึ่งในอาสากู้ภัยที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืน
คนนี้เขาบอกว่าเขายืนอยู่ข้างคนที่ถูกยิงจนเสียชีวิตด้วยนะ
อาสาท่านนี้เขาก็บาดเจ็บนะคะที่แขนด้านซ้าย
เพราะว่าถูกก้อนหินโยนใส่แล้วก้อนหินมันเข้าหน้าเขาเลยอะ

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากทางฝั่งสยามรวมใจ
ที่เริ่มมาวิ่งแย่งรับเหตุในพื้นที่
ตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะ
โดยไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
เมื่อวานนี้มันเป็นเวรของทางป่อเต็กตึงในการรับแจ้งเหตุ
แต่กลับถูกทางฝั่งสยามรวมใจ
ซึ่งอยู่จุดตรงนั้นกลั่นแกล้งด้วยการแจ้งเหตุเท็จ
อาสาท่านนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราก็อยู่ทางฝั่งป่อเต็กตึงอะนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนประมาณตีหนึ่งไปถามเลยไปถามเลยว่าทำแบบนี้ทำไม
กลายเป็นว่าถูกฝ่ายสยามรวมใจคว่างขวดคว่างหินใส่
แล้วเนี่ยค่ะก็เขาก็เลยให้คนไปยืนอยู่บนสะพานลอยเพื่อถ่ายภาพถ่ายคลิปเก็บเอาไว้
ส่วนข้อเท็จจริงก็รู้มาว่าคนที่แจ้งเหตุเท็จ เป็นสยามรวมใจ
เพราะมีหลักฐานนะมีหลักฐานในไลน์ตอนแจ้งเหตุเป็นรหัสของทางกู้ภัยฝั่งสยามรวมใจ
แจ้งเหตุเท็จแล้วก็นาทีที่น้องกู้ภัยที่ถูกโดนยิงตายอะ
ตอนเกิดเหตุยืนอยู่ข้างกันเลย อีกฝั่งหนึ่งอะยิงใส่สามนัด
แล้วอีกสักพักหนึ่งก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกสามนัด
น้องกู้ภัยคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างๆกันน่ะล้มลงไปก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิต พอถึงจอดปุ๊บได้แป๊บนึง คว้างขวดคว้างก้อนหินคว้างระเบิดปิงปองมา ใช่ครับ ใส่เราเลย เราก็เลยถอยมาตั้งหลักตรงสามแยก อืม ถูกต้อง ตั้ง
ลงมาเพราะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราและที่แรกผมพูดเลยว่าผมยืนอยู่ข้างน้อง ผมยืนข้างน้องเอง ยิงสามนัดผมหันไปหาน้อง ท็อปหลบแต่ละคนเขาหมอบแล้ว พอผมหันไปทางในโลตัสเพื่อผมจะดูว่าเสียงปืนเนี่ยมันมาจากตรงไหนมาจากจุดไหน
เสียงปืนดังอีกสามนัดหันมาอีกทีน้องผมล้ม
ผมถามเฮ้ยท็อปมึงโดนไหม น้องบอกว่าโดน
พอโดนปุ๊บผมก็เลยไปดูน้องถกเสื้อขึ้น

อืมคือโชคร้ายมากกระสุนเข้ากลางหน้าอกเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับท็อปเพิ่งยี่สิบห้าปีเท่านั้นนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆอาสากู้ภัยป่อเต็กตึงของท็อปนะครับ
วันนี้ไปรับศพของท็อปจากโรงพยาบาลจุฬานี่คือท็อปนะฮะ น้องท็อปเพิ่งอายุยี่สิบห้านะครับ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับนี่ตอนที่ไปรับศพจากโรงพยาบาลจุฬากันนะครับ
หลังจากที่ส่งไปชนะสูตรเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เคลื่อนศพ ด้วยรถตู้ของทางป่อเต็กตึง
นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดโพศพผลเจริญนะครับอยู่ที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
คุณแม่ของท็อปนะครับคุณแม่ชื่อสุกัญญาอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยแม่ก็นอนหลับอยู่นี่นะฮะคุณแม่
แล้วน้องสาวเนี่ยโทรมาหาบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
บอกว่าลูกถูกยิงทีแรกยังคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
แต่น้องสาวบอกว่าให้ทำใจดีนะ
เพราะตอนนี้กำลังช่วยกันกำลังช่วยกู้ชีพลูกชายอยู่
แม่บอกว่าท็อปเนี่ยเป็นอาสามาตั้งแต่เมื่อต้นปีหกสามนะครับ
แต่ก่อนจะเข้ามาเป็นอาสาอย่างจริงจังก่อนหน้านี้ท็อปก็ตามพ่อไปทำงานอาสา
ช่วยเหลือสังคมมาตั้งแต่ตอนอายุสิบขวบ
รักในอาชีพนี้มากค่ะส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณแม่บอกว่าไม่อยากให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้เคยเตือนลูกให้ระวังตัวเสมอเวลาออกไปทำงานช่วยเหลือเคสต่างๆออกไปทำงานกู้ภัย
แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ถึงขั้นเสียชีวิต
คุณพ่อของท็อปนะครับคุณพ่อพีรพงศ์คุณพ่อบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมาจากปัญหาที่ทางอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมทิ้งจุดปฏิบัติหน้าที่
คือในเขตพื้นที่นครบาลห้าเนี่ยทาง ฝั่งรวมใจเนี่ยสยามรวมใจเนี่ย
เหมือนกับเขาไม่ได้รับผิดชอบพื้นที่ตรงจุดแถวนั้นแต่ว่ายังตั้งจุดอยู่ ในห้างแถวนั้น
ทีนี้มันก็เลยมีปัญหากันเกิดขึ้นนะครับที่ผ่านมาในส่วนของผู้บริหารของแต่ละองค์กรก็พยายามทำความเข้าใจกันแล้ว
แต่มันก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นแต่ไม่เคยรุนแรง นะแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยมันรุนแรงมากถึงขั้นที่ลูกชายของพ่อเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต

ใช่คนผิดมาลงโทษให้ได้
เรารู้แหละว่าทำอะไรไปลูกเราก็ไม่ได้คืนหรอก
แต่ว่าคือก็ไม่อยากให้มันมีอย่างนี้อีก
เพราะว่าดูแล้วเขาเหมือนกับมันไม่น่า
คือเขาทำงานอย่างนี้ด้วยกันเขาก็ทำงานแบบนี้
ไม่ใช่ว่าไม่ทำแบบนี้ทำไมต้องใช้ความรุนแรงกันขนาดนี้
ผู้บริหารของทางมูลนิธิผมก็ต้องไปคุยกับทางตำรวจนะครับ
ผมก็ไม่รู้จะคุยยังไงเพราะว่าผมก็ตอนนี้ผมก็ยังมึนอยู่ผมมองตรง
เหตุการณ์มันไวมาก มันยังไม่มันยังตั้งตัวไม่ติดเลยมันไวไวจริง
อยู่เพิ่งจะคุยกันมาเย็นเนี่ยพอตกดึกลูกเสียโดนยิงอะ
ส่วนคุณยายนะครับคุณยายของท็อปนะครับ
คุณยายชื่อคุณยายสนับอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณยายบอกว่าปกติแล้วหลานชายเนี่ยเป็นคนร่าเริงแจ่มใส

ก่อนหน้านี้ก่อนจะถึงวันเกิดหลานชายเมื่อ
คือจะเกิดวันเกิดเนี่ยยี่สิบสองเมษายน
หลานเนี่ยเพิ่งโทรมาหาบอกรักแล้วก็คิดถึงยายมาก
ยายก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
คือยังไม่ถึงวันคล้ายวันเกิดเลยแต่ว่าหลานชายโทรมาบอกแล้ว
วันเกิดเขาก็วันที่ยี่สิบสองเนอะ
ยายก็คิดในใจว่าจะเอาอะไรให้หลานเนาะ
ครบอายุยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบสอง
ก็ไม่คาดคิดจะเป็นอย่างนี้หรอกไม่เคยคิดเลย

เขาถ่ายกล้องคุยกับยายยายเห็นเพดานข้างบนไง
ไม่ใช่บ้านเราไงถามว่าหนูไปอยู่ที่ไหน
บ้านเพื่อน บอกก่อนไม่กี่วันเองค่ะ
ก็ไม่คาดคิดไงแต่ยายคิดในใจว่า
ยังไงขอให้พ้นอายุยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบสอง
ให้รอดคืออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นในตัวเขา
วันนี้ก็ตั้งศพนะครับแล้วก็รดน้ำศพนะครับ
วันนี้ศาลาสองวัดโพศพผลเจริญนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะก็ทางครอบครัวแล้วก็ทางป่อเต็กตึงนะครับ

จะมีพิธีชาปนกิจศพ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะฮะ